อีกหนึ่งศิลปะการแสดงทางภาคใต้นะคะที่สวยสดงดงามแล้วก็หาดูยากเหมือนกันนะคะ
นั่นก็คือการแสดงมโนราตอนการจับบทออกพรานไปชมค่ะ

โอ้โหจังหวะเป็นยังไงคะ

จังหวะดนตรีก็เล้าใจจริงนะ
เป็นการแสดงจับบทออกพรานหรือว่ารำพานคุณผู้ชม

นี่เขาบอกว่าเป็นการแสดงชุดสุดท้ายของโนราสมัยโบราณ
แล้วตัวแสดงก็คือพรานนั่นเอง
เขาบอกเป็นตัวตลกของโนราเนี่ยนะคะ
ผู้ที่ออกมารำเนี่ยจะต้องสวมหน้ากากหน้าพรานหรือว่าหัวพรานนะคะ
หน้ากากเนี่ยหลายคนชื่นชอบนะเพราะว่ามันมีการประดิษฐ์ที่มันเป็นเอกลักษณ์แล้ว สวยงามมากครับ

แต่ส่วนบนหน้ากากเนี่ยจะใช้หนังสัตว์หรือผ้านะคะ
เอามาประดับกันมาตกแต่งกัน
แล้วก็นำขนเป็ดหรือขนห่านสีขาวเอามาติดแทนเหมือนผมหงอกอะค่ะ
ส่วนการแต่งกายเนี่ยจะนุ่งผ้าเป็นผ้านุ่งยาวสีพื้นแล้ว อุ้ยนี่ควงอะไรล่ะ ผ้านุ่งไงผ้านุ่ง ก็จะนุ่งผ้า นุ่งผ้า
แล้วถามว่าจุดประสงค์ของการรำนี้คืออย่างไร
จุดประสงค์ก็คือมุ่งหวังให้คนดูเนี่ยได้รับอรรถรสได้ความสนุกสนานขบขัน
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นท่าทางและเสียงเพลงที่ค่อนข้างที่จะสนุกสนานเล้าใจ
ลักษณะการรำก็คือนักแสดงเนี่ยจะย่อตัวรำแอ่นอกขึ้นยืดอกขึ้นมาแบบนี้
ชี้นิ้วทำท่าทำทางลักษณะแบบเนี้ย ค่ะแล้วคือจะทำท้องป่องท้องแฟบด้วยนะ อย่างนี้อย่างนี้
เฮ้ยท้องป่องท้องแฟบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ

ทางอื่น ไหว มันจะเป็นเดือดร้อนกว่าคนอื่น เดี๋ยวมันจะออกมาทางอื่นลมในท้อง เกือบแล้ว กลืนเข้าไป เมื่อกี้เมื่อกี้ กลืนแทบไม่ทัน
เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันไม่ใช่ง่ายนะคะ
คนที่เขาแสดงเขาก็ต้องมีการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีและแน่นอนล่ะค่ะก็เป็นที่ชื่นชอบ

เราเองเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสถูกไหม

ก็อยู่ในพื้นบ้านในชุมชนในพื้นที่ของเขา